คุณผู้ชมครับมีคนร้องเรียนผ่านทางเพจไทยรัฐ
แจ้งข่าวแล้วก็แจ้งคลิปมาแบบนี้

เรื่องรอบรั้วโรงเรียนอีกแล้วนะ พอเฉาร้อนรักในโรงเรียนคราวนี้ ค่ะ
มาถึงเรื่องของพออีกคนนึงที่ทำร้ายเด็กนักเรียนม๒
เพราะเด็กนักเรียนไปโรงเรียนสายครับ
แม่ของเด็กนักเรียนคนนี้เขาก็ชี้แจงเหตุผลผ่านโพสต์ในโลกโซเชียลมา
บอกว่าเพราะว่าลูกต้องช่วยเหลือครอบครัวค้าขายในตอนเช้า

และครั้งนี้ถูกผู้มนวยการโรงเรียนทำโทษด้วยการใช้มือใช้กำปั้นเนี่ย
ทุบเข้าไปที่ต้นคอทุบเข้าไปตรงต้นคอแบบนี้
บาดเจ็บลามไปถึงศีรษะแล้วก็ลงมาถึงตา
ตอนนี้ตาขวามองไม่เห็นแล้ว
ลูกสาวโดนทำร้ายที่คอตอนนี้ทำให้ตาขวามองไม่เห็นขอความช่วยเหลือหน่อย
ผู้สื่อข่าวของเราพอเห็นโพสต์เห็นการแจ้งข่าวแบบนี้
เห็นภาพแบบนี้แล้วก็ต้องตามไปนะฮะว่าสมาชิกท่านที่โพสต์เนี่ยคือใคร
ตามไปจนเจอครับว่าผู้โพสต์เป็นแม่เด็กที่ได้รับบาดเจ็บชื่อนางสุกัญญานกสวน

โดยผู้เป็นแม่เล่าให้ฟังบอกว่าลูกสาวอยู่ชั้นม๒
ไปโรงเรียนสายเป็นประจำเพราะว่าต้องช่วยเหลือดูแลครอบครัวในการค้าขาย
วันเกิดเหตุเกิดขึ้นวันที่เก้ามกราคม
ลูกสาวเข้าสายเข้าโรงเรียนสายนะ
กล้ามเนื้อบริเวณลำคออักเสบ
พอวันต่อมาความเจ็บปวดมันลุกลาม
เพราะว่าลูกเกิดอาการปวดคอมากขึ้นลามไปถึงหูและตาข้างขวา
กรณีนี้คล้ายกับอะไรคุณคราวก่อนจำได้ไหมไอ้อะไรอุปกรณ์บินไปใส่เด็กอะ โยนไปใส่เด็กผู้หญิงคนหนึ่งแล้วเด็กผู้หญิงคนนั้นอะตาเกือบบอดอะ เออน้องแก้วเนี่ย คราวนี้การลงโทษจนทำให้เด็กตา อืม แก้ว แก้ว ค่ะ
อดอีกแล้วเกิดเป็นกรณีนะครับส่วนเด็กหญิงอายุสิบสี่ปี
เล่าให้ทีมข่าวฟังบอกว่าวันที่เกิดเหตุยอมรับว่า
ตัวเองก็มีความผิดที่ไม่ได้ทำเวรรับผิดชอบ
ล้างห้องน้ำเพราะว่าตัวเธอเองไปสายจริง
แต่ว่าติดขายของช่วยที่บ้าน
หลังจากเธอถูกพอทำโทษแล้วรู้สึกเหมือนจะสลบไปด้วยนะ
ฟังเสียงเด็กหญิงวัยสิบสี่นี้เล่าเหตุการณ์ในโรงเรียนให้ฟังหน่อยครับ
หลังหนูแต่ตรงเนี้ยเขาโดนคอหนูก่อน ค่ะ อ๋อโดนคอก่อน หลังจากนั้นเราเจ็บหรือยังไงครับตรงตอนนั้น เหมือนมันแบบว่าเหมือนมันจะสลบอะค่ะพี่ แล้วพอกลางวันเพื่อนมันมาเห็นว่าต้นคอบวม

เพื่อนทักว่าพอไปทำอะไรมาถึงบวม
ก็เลยรู้ว่าโดนตีจนคอบวม

มันมันแรงไปค่ะตามจริงตีหนูหนูก็ไม่ว่าค่ะ
แต่อันนี้ตาหนูมันมองไม่เห็น
เด็กบอกว่าตาเริ่มมองไม่เห็นแล้วนะครับ

คือสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาที่จังหวัดลบบุรี
ต้นสังกัดก็ให้ไปตกลงกับผู้มนวยการโรงเรียน
เพื่อรับผิดชอบก็ให้เงินมา หกพัน บาท
บอกว่าไม่ได้ทำโทษเด็กนักเรียนเกินกว่าเหตุนะครับ
เพื่อสอบถามถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นจากปากของพอ.
โดยพอปฏิเสธที่จะให้ข้อมูลบอกเพียงว่า
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนที่ต้นสังกัดตรวจสอบ พร้อมยืนยันว่าไม่ได้ตีเด็กไม่ได้ทุบเด็กไปที่ต้นคอ แต่ตีไปที่หลัง ผู้สื่อข่าวจึงสอบถามจาก
โดยนายอนันต์กล่อมกูลประธานกรรมการสถานศึกษาอธิบายให้ฟังบอกว่ารับทราบเรื่องนี้แล้ว
โดยพอสำนักงานเขตการศึกษาในพื้นที่ก็ได้เรียกทั้งสองฝ่ายไปตกลงกันให้ความช่วยเหลือ
และผอโรงเรียนก็กล่าวขอโทษตั้งแต่วันนั้นแล้วนะครับ
เหมือนยื้อยัดยื้อยื้อฉุดยื้อกันนั่นแหละนะครับ
พอก็ดึงมาดึงมือมาแล้วก็ใช้แบร์มือตบไปข้างหลัง
และต่อมาก็รู้ว่าทางผู้ปกครองเนี่ย นำนำเหตุเนี่ยไป ไปร้องที่เขต
ทางรองประธานกรรมการสถานศึกษานะฮะนายอดุลเปรมปรากิน
ยืนยันว่ากรณีเด็กถูกทำร้ายจนตาบอดเนี่ยอาจจะเป็นข้อกล่าวหาที่น่าจะเกินไปหน่อยอ้าว
ต้องไปดูว่าก่อนหน้านี้เด็กมีปัญหาทางสายตาหรือไม่ครับ
ฟังเสียงหน่อยฮะ ผมเคยโดนหนักกว่านี้ตอนผมเรียนหนังสือเนี่ยมันไม่ไม่น่าจะใช่ครับสายตาเสียแต่ต้อง
ต้องตรวจสอบข้อที่จริงว่าเป็นอย่างไรเพื่อให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย

ตรวจสอบกันต่อนะครับเรื่องนี้คงก็ถึงโรงพักแหละนะครับ
ทีมข่าวก็จะต้องตรวจสอบเรื่องนี้กันต่อไป
ที่สำคัญที่สุดก็คือผลการตรวจร่างกายของเด็กนะ